นะครับตีห้าครึ่งมีเหตุเพลิงไหม้บ้านพักในหมู่บ้านบุภาราม
ที่ตะบนชมพูอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
คุณป้าวัยหกสิบปีคนหนึ่งอยู่ที่บ้านถูกไฟคลอกเข้ากลางหลังนะฮะ
แล้วก็ตามร่างกายด้วยแกก็หนีตายออกมานะ
ไม่รู้จะไปไหนฮะไฟโม่งไฟไหม้เต็มตัวไปหมด
กระโดดลงหนองน้ำครับลอยคอรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
นี่ฮะท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นของภาคเหนือ
ทั้งบาดเจ็บจากไฟคลอกกระโดดลงน้ำน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เช้ามืดนะฮะตีห้าครึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยคุณป้าท่านนี้นะครับคือน้ำนี่ลึกด้วยนะฮะ ค่ะ
กู้ภัยลงไปช่วยเนี่ยโอ้โห คือบอกน้ำลึกเลยอะ
คุณป้าแกลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่นะครับป้าแก้วนะครับ
อายุหกสิบปีนะฮะ ไฟไหม้บ้านแล้วป้าก็ถูกไฟคลอกนะครับ
ไฟไหม้ติดตามเนื้อตามตัวแกตัดสินใจกระโดดลงหนองน้ำใกล้ใกล้บ้าน
ห่างจากบ้านสามร้อยเมตร ชาวบ้านเขามาช่วยกันเนี่ย
ได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากหนองน้ำมองไปเนี่ยเอ้า
ป้านี่อยู่ในหนองน้ำลอยคออยู่ท่านผู้ชมเห็นกู้ภัยที่เข้าไปช่วยไหมฮะ
ต้องใส่เสื้อชูชีพนะฮะ เพราะว่าน้ำมันลึก เดี๋ยวโหคุณป้านี่ ค่ะ
ถ้าเกิดมาช้าอีกนิดไม่รู้ว่าจะมีเรี่ยวมีแรงที่จะรอความช่วยเหลือต่อหรือเปล่านะฮะ
แต่สุดท้ายช่วยมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ คุณป้าแก้วพอขึ้นมาได้เนี่ย
แล้วอากาศหนาวด้วย ต้องเอาผ้ามาห่มคุมกันนะฮะให้คลายหนาวนะครับ
บาดแผลก็มีที่คิ้วนะที่ใบหน้าที่แผ่นหลังด้วยนะครับ
นี่บ้านของคุณป้าแก้วนะฮะตัวคุณป้าก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกมุมหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันดับไฟนะครับ
ตีห้าครึ่งนะฮะเช้ามืดที่ผ่านมา

พบว่าไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังนะครับ

เพราะว่าป้าแก้วแกมีอาชีพเก็บของเก่าขาย

ก็เลยเก็บเอาไว้ในบ้านเยอะนี่ฮะ
อ้าวเดี๋ยวต้องรอความช่วยเหลือกันต่อไปนะครับ

นะคะขอให้หายไวด้วยนะคะ